ขโมยขโจนกันต่อค่ะคราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
คนที่เขาเลี้ยงชวนชมเนี่ยต้นชวนชมบางทีเขารักเหมือนลูกเลยนะ
แล้วมูลค่ามันก็เยอะค่ะทีนี้มีขโมยเนี่ยมาเอาไปมูลค่าเกือบครึ่งแสนนะคะ
ไปดูกันหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่หน้าอาคารพาณิชย์ที่ตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
นายสากลอมรสถิตอายุสี่สิบปี
เจ้าของบ้านค่ะเนี่ยพาผู้สื่อข่าวไปดูแล้วบอกว่าน้องถ่ายเลยถ่ายเลย
กระถางนี่เหลืออยู่ในสภาพนี้คุณผู้ชม
เป็นเศษซากเป็นร่องรอยดินที่มันร่วงกระจัดกระจายแบบนี้
จากเดิมที่ต้นสวยนะ
บอกว่าเมื่อก่อนต้นมันสวยแบบนี้
เพราะว่าช่วงตีสี่มีคนร้ายเข้ามาแล้วก็ยกต้นชวนชมไป
นายสากลที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าต้นชวนชมที่ปลูกเอาไว้โดนคนร้ายขโมยไปสามต้น
มีต้นใหญ่อายุประมาณสี่ปีห้าปีแล้วค่ะต้นหนึ่ง
ซึ่งเป็นต้นชวนชมใหญ่เลยสูงประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร
ความกว้างของต้นเนี่ยหนึ่งคนโอบนะคะ
แล้วก็กำลังออกดอกแบบสีชมพูสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ
แล้วกว่าจะเลี้ยงให้ทรงต้นมันสวยได้แบบนี้นะ
แล้วที่สำคัญนะคุณสากลเขาบอกแบบนี้ว่าต้นนี้ลูกค้าจองเอาไว้แล้วด้วย
จ่ายตังค์มัดจำเอาไว้แล้วค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีของให้ลูกค้า
ส่วนอีกสองต้นที่โดนขโมยเนี่ยก็คือเป็นต้นขนาดกลางกับขนาดเล็ก
ยังไม่มีดอกทั้งหมดที่โดนไปคือสามต้น
มูลค่าก็ประมาณเกือบหกหมื่นบาทนะคะ
ซึ่งเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ติดกันเขาก็ให้ข้อมูล
บอกว่าตอนประมาณตีสี่ได้ยินเป็นเสียงรถรถยนต์นะคะ
ขับออกไปจากหน้าบ้านแล้วรถยนต์เนี่ยมันเสียงดังมากเลย
เพื่อนบ้านได้ยินนะแต่ก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาดู
แล้วพอตื่นเช้ามาก็มารู้ว่าต้นชวนชมโดนขโมย
มั่นใจว่าไอ้เสียงรถยนต์ที่ได้ยินดังบึ้นอยู่หน้าบ้าน
เมื่อตอนตีสี่คงเป็นรถของคนร้าย
ทีนี้ตำรวจก็คาดว่าคนร้ายคงมีความรู้เรื่องไม้ประดับ
หรือว่าเขาอาจจะมีใบสั่งมาให้มาขโมยนะคะ
เพราะว่าต้นชวนชมของนายสากลที่ปลูกเอาไว้เนี่ย
สมบูรณ์สวยงามหลังจากนี้เนี่ย
ตำรวจก็เลยจะต้องแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
ไปดูหน่อยว่ามาจากเส้นทางไหน
แล้วพอหลังจากที่ยกต้นชวนชมไปแล้วไปไหนต่อ
จะได้จับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ต้นชวนชมของพี่เขาสวยเกือบทุกต้นเลยนะ